เอาก๋วยเตี๋ยวหมูก่อนเลยละกันพี่น้ำแข็งฮะ นี่ร้านแห่งนี้เขาบอกว่าให้หมูล้นถ้วยไม่สนราคาหมูแพงเลย ค่ะ
ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติริมแม่น้ำน่านครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านสวนกลิ่นฝันตั้งอยู่เลขที่หนึ่งทับหนึ่ง
หมู่ที่สิบตำบลวัดจันทร์อำเภอเมืองพิษณุโลกห่างจากสะพานสุพรรณกัลยาและวัดจันทร์ตะวันตกประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
แน่นอนล่ะของดีคือก๋วยเตี๋ยวครับน้ำซุปกลมกล่อมหมูกับเนื้อแยกหม้อต้มก่อนเลยนะ
ไม่กินหมูไม่เป็นไรสั่งเนื้อได้มีให้เลือกสารพัดหมูเลยเอาหมูก่อน
หมูตุ๋นมาหมูหมักมีหมูสับลูกชิ้นหมูหมูยอก็มีครับ
ส่วนเนื้อเนี่ยเนื้อน่องอันนี้ของของโปรดผมเลย เนื้อตุ๋นผ้าคีริ้ว ค่ะ
อันนี้ใส่เครื่องในแล้วนะผ้าคีริ้วม้ามตับเนื้อสดลูกชิ้นเนื้อก็มีครับ
และทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งคือน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรโบราณที่เอาไว้เทปรุงในชามก๋วยเตี๋ยวครับ
แม่เขาบอกเทลงไปนี่แซ่บคูณสองเลย ร้านนี้เปิดมา สาม ปีแล้วคุณผู้ชม
เมนูขายดีของร้านคือก๋วยเตี๋ยวห้าเซียนนะ ห้าเซียนคืออะไรคือ หมูห้าอย่างรวมอยู่ในชามเดียวกัน อืม
หมูตุ๋นหมูหมักหมูสับลูกชิ้นหมูและหมูหย่อครับ
ใครสนใจอยากชิมเมนูก๋วยเตี๋ยวบ้านสวนกลิ่นฝันเนี่ยก็เดินทางไปได้ครับหากขับรถข้ามสะพานสุพรรณกัลยา
ข้ามไปทางฝั่งตะวันตกหน้าวัดจันทร์ตะวันตกก็ให้เลี้ยวซ้ายไปตามถนนริมแม่น้ำน่านก็จะถึงร้านที่อยู่ทางซ้ายมือ
ร้านเปิดทุกวันนะโอ้โหพี่แกไม่หยุดเลยอะเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ครับตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นครับ
ติดต่อสอบถามได้ทางเพจก๋วยเตี๋ยวกลิ่นฝันหรือว่าเบอร์โทรก็มี ศูนย์ แปด ห้า แปด เจ็ด สาม หก สอง หก สาม ครับ อืม